ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินมันมีอยู่บ้านหลังนึง

ครับ ยิงอยู่นั่นยิงทั้งวันช่วงปลายปีแบบนี้
แล้วกระสุนมาตกโดนเขามาโดนขาเนี่ยค่ะ
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ตามความคืบหน้าให้
บอกว่าช่วงประมาณทุ่มครึ่ง
เกิดเหตุการณ์ลูกปืนทะลุผ่านหลังคามาโดนขาของพ่อ
พ่อนั่งเล่นอยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งแถวแถวสุเหล่าใหม่ยามาลุดดีน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดรัว

ในคลิปจะเห็นว่าพ่อของเจ้าของโพสต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา
แล้วก็โชว์แผลให้กับตำรวจสายตรวจดู
นี่ยังดีนะคะกระสุนไม่เจาะเข้าไป
ก็เป็นรอยถลอกอะค่ะเนี่ยคลิปนี้
ถลอกไปถากไปนิดนึง
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่มัศยิตยามาลุดดีนหรือว่าสุเหล่าใหม่บางบัวทอง
ก็ตามสถานที่ที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กค่ะ
แต่ว่าไม่เจอตัวผู้เสียหายนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุก็เลยเล่าให้คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราฟังแบบนี้
เมื่อวานได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะทั้งวันนะคะ
พอสองทุ่มตอนเจ้าของบ้านกับผู้บาดเจ็บนั่งอยู่ก็ได้ยินอีก
ทีนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เจ็ดถึงแปด นัด
แล้วก็มาเลยกระสุนปริศนากระเด็นมาโดนหม้อทำอาหารอยู่ในบ้านนะคะ
แล้วก็พุ่งไปใส่ขาด้านขวาของคนเจ็บ
ระหว่างที่ตำรวจมาดูที่เกิดเหตุยังมีการยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่เลยนะคะ
ยังได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่รู้มาจากทิศทางไหน
ทำให้ชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยที่เขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราบอกว่าต้องหลบกันเข้าไปอยู่ในบ้านอะ
กันเข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไม่รู้กระสุนมันจะมาตกตรงไหนหรือเปล่า
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยตามหน่อยคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ค่ะให้หยุดพฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นเขาได้รับอันตรายนะคะ
กว่าน้องนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบเสียงปืนก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยยิงกันอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามาจากทิศใดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอน้องนั่งอยู่ลูกปืนก็กระเด็นดังปั้งปั้งแล้วมาโดนขา แต่กระสุนก็หล่นอยู่ที่พื้นเนี่ยแหละ เมื่อวาน เป็นระยะระยะอันนั้นนะตั้งแต่ช่คือเมื่อวาน เขาเขายิงตลอดทั้งวัน วงเช้าสอง มะตอนกลางวันด้วยกลางวันด้วยมันเป็นระยะระยะปั้งปั้งปั้งแต่เราไม่รู้ว่ามาจากทางใด
แค่นั้นเอง สามทุ่มก็ยังยิงอยู่เลยตำรวจมาเขาก็ยังยิงอยู่ ใช่ตำรวจก็ได้ยิน
ได้ยิน เขากำลังดูอยู่ว่ามาจากทิศใดตำรวจเขาก็พยายามดูว่ามาจากทิศใดอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกกระสุนมาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใครยิงมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ตอนช่วงที่ยิงตอนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขายิงประมาณกันกี่นัดครับป้า เยอะเยอะเยอะเยอะนะก็ประมาณทีมา
ทีมาห้านัดแปดนัดเจ็ดนัดอะไรอย่างเงี้ยคล้ายปืนมันรัวปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ยไอ้ ไอ้ไอ้ปั้งปั้งมีไม่กี่นัดนะแต่ไอ้รัวเนี่ยมันหลายนัด
อันตรายมากเลยค่ะกลัวจะโดนลูกเด็กเล็กแดงที่ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องเด็กหรอกผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ออกไปมันต้องไปตกที่ไหนสักแห่งอยู่แล้วอะกระสุน ใช่ฮะ
พอยิงปืนขึ้นฟ้าไปแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคะ
กระสุนยังไปโดนบ้านอีกหลังนึงนะ นายตักวาจันสมบัติค่ะ
บ้านอยู่ติดกับไร่นาท้ายหมู่บ้าน ทีมข่าวของเราก็เลยไปดู
ฝั่งตรงข้ามเขาจัดงานเลี้ยงปีใหม่ เปิดเพลงซะดังเลยนะคะ อืม
ตั๊กวาก็เลยบอกว่า ตัวเองเนี่ยคิดว่ากระสุนปืนน่าจะมาจาก
งานเลี้ยงของบ้านตรงนี้แน่เลยเพราะว่าเสียงปืนทิศทางของกระสุน
มันมาจากทิศเดียวกัน นายตั๊กวาก็เลยโชว์กระสุนปืนที่เก็บได้อะค่ะ
เขาเก็บเอาไว้แล้วก็โชว์ให้นักข่าวของเราดู
แล้วก็ไปดูรอยนะรูกระสุนที่พุ่งเข้าใส่ฝาบ้านช่วงหกโมงเย็นเมื่อวาน
ตั๊กวาเล่าให้ฟังว่าตัวเองยืนทอดปลาอยู่ในครัว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนสองนัด แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีนัดหนึ่งที่พุ่งใส่บ้านของเขาอะค่ะ
พอเช้าเห็นรูกระสุนข้างฝาเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในห้องนอน
วันนั้นผมทอดปลาอยู่ทอดปลาก็กำลังทำกับข้าวปกติตอนเย็นผมกำลังทำกับข้าว
แล้วก็ประมาณห้าโมงกว่ากับหกโมงแล้วก็มี มี เสียงปั้งสองสองที
แล้วก็ได้ยินว่าเสียงมันตกที่หลังคาบ้านแต่ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไร
พอมารุ่งเช้าผมมาเห็นที่บ้านเป็นรู แล้วก็มีฝุ่นตรงนั้น
แล้วก็ผมก็มาเจอลูกปืนอยู่ตรงนี้ตรงหน้ากระจกผมก็เลยอ้าวบ้านเราโดนซะแล้วนี่
เราคิดว่าน่าจะมาจากบ้านผมคิดว่าน่ามาจากฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งที่เขาเปิดเพลงแล้วลั่น อืมเขาเปิดเพลงอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว อ่า
ก็ช่วงปีมงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีงมีงานเขาจะ เป็นคึกขนองอะวัยรุ่น
ยามาลุดดินบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่มีการยิงปืนขึ้นฟ้าปีที่แล้วครับ
ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแบบเป็นชุดมาแล้วอะหลายครั้งเลย
ส่วนใหญ่ปีใหม่เทศกาลอะไรแบบนี้
บ้านฝั่งตรงกันข้ามเขาจะฉลองจะเปิดเพลงดัง
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงช่วงเทศกาล
แต่ละบ้านจะเหมือนกับรู้กันเลยอะบอกลูกบอกหลานนะ
ระมัดระวังนะไม่รู้กระสุนปืนจะตกเมื่อไหร่ยังไง
มันมันใช่เหรอที่จะต้องมานั่งระวังกระสุนปืนกันแบบนี้ค่ะ
ต้องมาอยู่เหมือนในภาวะสงคราม ต้องมาคอยหลบลูกกระสุนเนี่ย ใช่
คนในชุมชนก็เลยบอกว่าใครก็ตามนะ
ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้านะ
หยุดเถอะคนอื่นเขาเดือดร้อน
แล้วตำรวจอะตำรวจเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เอาจริงหน่อยนะ

ปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็มีอีกอย่างนี้
ไม่รู้จะเตือนกันยังไงใช่ไหม

แต่ก็ต้องมีคนไปบังคับใช้กฎหมายก่อนนะ ครับ นะคะ